ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักควรระวังปัญหาความรักชนิดลุ่มหลง
การเข้าไปเป็นมือที่สามแย่งคู่เขามาครอง
กลายเป็นรักซ้อนรักซ้ำหรือพบคนที่มีเจ้าของแล้ว
โดยที่ทั้งรู้ตัวหรืออาจไม่รู้ก็ได้
สุขภาพเป็นเดือนที่จะมีปัญหาอุบัติเหตุหรือสุขภาพได้ง่าย
จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอาหารส่วนสุขภาพโดยทั่วไป
ระวังโรคไต อาการผิดปกติบริเวณไข่ดัน ขาหนีบ และอวัยวะเพศ
การเงินปัญหาเงินขาดสภาพคล่อง
แต่ในช่วงสิบวันก่อนสิ้นเดือนการเงินของท่านจะถึงขั้นขาดมือ
รายได้ประจำอาจไม่ได้ตามที่คาดหวังไม่เป็นไปตามกำหนด
การงานจะได้รับข่าวดีเข้ามาในเรื่องการเจรจาการติดต่อ
งานด้านติดต่อธุรกิจต่างประเทศและงานประเภทธุรกิจออนไลน์